ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเมื่อมีสองสามีภรรยาเขาบอกเขาขับรถตามรถคันหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นแบบนั้นและตัวเขาเองหวิดดับเหมือนกันค่ะ
หม่อมข้างทางบ่มึง เออเออเออเออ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
รถยนต์คันหนึ่งค่ะแล้วเห็นเลยนะว่ารถคันนั้นสายไปสายมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนดอนศรีนนท์แหลมประดู่นะคะที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
เขาบอกว่าจริงสองสามีภรรยาคู่นี้จะมีจังหวะที่จะแซงแหละ
เพราะเห็นรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ผิดปกติอะแต่ไม่กล้าแซง
จนสุดท้ายกระทั่งไปเห็นรถคันนั้นชนเสาไฟนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเป็นสภาพแบบนี้หงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยค่ะ
คนขับเนี่ยทราบชื่อว่านายทิติวัฒน์นะคะ
แล้วสองสามีภรรยาคุณจะได้ยินเสียงภรรยาผู้หญิงอะร้องลั่นกรี๊ดลั่นเลยนะคะ
ทั้งคู่เกือบประสบอุบัติเหตุไปด้วยเหมือนกันเพราะอะไร
กิ่งของเสาไฟโคมไฟมันหล่นอะ
เกือบไปโดนรถเนี่ยสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจสพบ้านโพไปตรวจสอบนะคะ

ชนเสาไฟส่องถนนเกาะกลางพังเสียหายอย่างที่บอก
สภาพรถเนี่ยหงายท้องอย่างนี้เลย
พบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
คือนายทิติวัฒน์เป็นคนขับชาวจังหวัดพิศนุโลก
เขาก็นั่นแหละค่ะไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยด้วย
ขออภัยนะคะผู้เสียชีวิตด้วยศีรษะเนี่ย
ลุออกมาตรงช่องเขาบอกว่าตรงช่องประตูรถยนต์
แล้วศีรษะของเขาถูกตัวรถทับไว้อีกต่างหาก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างมาตัดประตูรถออกแล้วยกตัวรถขึ้นนะคะ
นำร่างผู้เสียชีวิตออกมานะคะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อยาดของตัวผู้เสียชีวิตได้

ที่โรงพยาบาลบ้านโพหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
แม้ว่าจะมีคลิปออกมาแต่เราก็ไม่รู้ว่าตอนเกิดเหตุ

หรือเขามีโรคประจำตัวอะไรหรือไม่รถ
มันถึงได้เซไปเซมาจนกระทั่งเป็นอุบัติเหตุสลดแบบนี้นะคะ
ถ้าใครเป็นญาติผู้เสียชีวิตติดต่อขอรับศพได้นะคะ